กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมบอกเลยว่าหลายคนรอคอย
เพื่อจะดูว่าปรายศนียบัตรที่ทุกท่านนะคะ
ส่งมาลุ้นผลฟุตบอลเนี่ยจะไปถึงไหนแล้ว

แล้วก็เราพาผู้ชายที่เจ้าชู้ที่สุด
ปีสองพันสิบแปดตอนนี้ไม่อยากจะอ่านชื่อเลยพี่ป้องนั่นเอง
นี่เขาไปกับพี่แจ๊กเกอรีนะคุณผู้ชมคือเนี่ย
คือได้เปิดโอกาสให้อย่างที่เราบอกกันไป
ว่าก่อนหน้านี้มีฟุตบอลโลกใช่ไหม
มีปรายศนียบัตรนะคะโอ้โหหลั่งไหลมาเยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชมต่างนะฮะ
ทั่วประเทศร่วมกันทายผลว่าทีมไหนจะคว้าแชมป์ไปครอง
ซึ่งแน่นอนว่าประชาชนส่งปรายศนียบัตรทายถูกค่ะ
ว่าทีมฝรั่งเศสเป็นแชมป์จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านใบค่ะคุณผู้ชม
อันนี้เฉพาะที่ไทยฝรั่งเศสนะอันนี้ดิฉันไม่นับรวมประเทศอื่นนะคุณ
งานนี้ค่ะพี่ป้องนวัดบอกเลยว่า
อิจฉาผู้โชคดีที่จะเตรียมรับโชคใหญ่เป็นเงินรางวัลถึงสิบล้านบาท
หนึ่งในกองนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
รู้สึกอยากหาของที่บ้านครับผมประมาณห้าสิบใบ
เพราะก่อนออกจากบ้านแม่แม่แซวว่าแบบถ้าเจอของเราก็จีบเลยนะ
แซวเล่นผมว่าเป็นเหมือนประเพณีของคนไทยไปแล้ว

ก็ต้องมา ตามสายสไตล์คนไทยต้องมาวัดดวงกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆก็ต้องไม่ต้องอวยพรอะไรมากเพราะว่า
คนที่ได้เนี่ยดวงก็ต้องแบบว่าโอ้โห ดวงดีมากๆครับเป็นหนึ่งในสองร้อยกว่าล้านคนนี้ไม่รู้จะกี่
นะครับก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับแล้วก็เอาเงินไปใช้ให้เกิดประโยชน์อะไรอย่างนี้
คือรางวัลรวมหลายคนอยากได้อยู่แล้ว
เพราะรวมตั้งสามสิบ สอง ล้าน นะ เออ ตั้งตัว ได้ นะ
แล้วก็รางวัลที่จะโดนใจมันไปเนี่ยสิบล้านนะฮะ

พี่ป้องเนี่ยตอนนี้นะคะนอกจากอยากจะลุ้นปรายศนียบัตรกับไทยรัฐแล้ว
เขาบอกว่าความรู้สึกตอนนี้มีอีกหนึ่งเรื่องที่ลุ้นอยู่เหมือนกัน

เพราะว่าตอนนี้สาวทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ย

ให้เป็นเจ้าชายแห่งวงการนอกใจเมีย

ตอนนี้พี่ป้องมาวินพี่ป้องเอาไปเลยที่หนึ่งนะฮะ
เจ้าตัวตีบทบาทสามีจอมเจ้าชู้ได้แตกกระจุย
คนด่าทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะ
จริงก็โดนมาเยอะโดนมาเยอะหมายถึง
เรื่องเรื่องบทแบบนี้นะเล่นมาเยอะแล้วก็ไม่รู้ทำไมว่าเล่นบทอย่างนี้
เราเล่นให้เป็นให้เป็นอุทาหรณ์ให้เป็นบทเรียนว่า
ถ้าคนในคนเราเนี่ยถ้าอยากมีครอบครัวควรจะทำตัวยังไง
ให้คุณดูแล้วคุณกลัวคุณเข็ดขยาด

แต่งงานแล้วใช่ไหมนี่ยังไม่แต่งงานเลย นี่ยังไม่แต่งงาน ไง โอกาสดีๆก็ มีเอาไว้ให้คนที่สมควรรับนะคะคุณธาดา อันนี้ดิฉันไม่ ได้บอกพี่ป้องบอกคุณธาดา โอ้โหนี่ อิน อ๋อนึกว่าอินเออแต่บอกว่า บทของคุณธาดาเนี่ยเหมาะกับพี่ป้องมากเล่นได้แบบว่าคนดูในเกลียด คือจริงๆหลายปีที่ผ่านมาพี่ป้องก็ไม่เคยได้รับบทที่เป็นคนดีสักเท่าไหร่แต่ก็เป็นพระเอกอยู่ แต่หลายคนบอกว่า